คุณผู้ชมจริงเราบอกกันอยู่หลายครั้งแล้วนะ

เรื่องรถฉุกเฉินรถกู้ภัยรถพยาบาล

ถ้าเกิดว่าเห็นเปิดไซเรนได้ยินเสียงไซเรน

แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยกระบะขาวคุณไม่หลบให้
คุณรู้ไหมรถฉุกเฉินเข้าไปช่วยเหลือคนไม่ทันคนตาย

เอ๊มันก็มีจังหวะให้ออกซ้ายได้นะ
ใช่แต่ภาพที่เรามาให้ดูเมื่อกี้มันเป็นภาพตอนท้ายแล้วนะดอม

ก็แป๊บเดียว ก็แป๊บเดียวนี่ก็คุณก็แซงได้รู้ไหม
ระยะทางที่รถฉุกเฉินเขาขับตามหลังกระบะขาวคันนี้
กระบะคันขาวนี่รูดขวายาวห้าโลคุณผู้ชม ครับ

เขาทั้งประกาศออกไมค์ เขาทั้งเปิดเสียงไซเรน ครับ
พี่กระบะขาวพี่ไม่มองหลังเลยเหรอ

เนี่ยค่ะกล้องหน้ารถของรถกู้ชีพมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์เนี่ย
ตั้งแต่แยกไฟแดงมอเตอร์เวย์ดอนหัวล่อที่ชลบุรีค่ะ
มุ่งหน้าจะไปช่วยคนเจ็บที่ถนนสุขประยูนที่หน้าวัดบ้านงิ้วพานทองอะนะ
แล้วเขาบีบแตรก็แล้วใช้ไมค์ก็แล้วเปิดเสียงไซเรนก็แล้ว

มันกลายเป็นว่าทำให้กระบะกู้ชีพไม่สามารถเร่งความเร็วได้มากกว่านี้
ขับอยู่แบบนี้ห้าโลค่ะ กู้ชีพไม่ไหวแล้ว
อาศัยจังหวะที่แบบซ้ายว่างปั๊บรีบหักเลยแซงหน้ากระบะไปไปช่วยเหลือคนเจ็บ
พอไปถึงปั๊บนะจุดที่เกิดอุบัติเหตุ
เป็นเหตุการณ์ที่รถกระบะสีบรอนชนท้ายมอเตอร์ไซค์สีดำ
สุดท้ายช่วยไม่ได้คุณ ผู้ชม เนี่ยผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตนะคะ โอ้โฮ
เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ตีสี่ของวันศุกร์ที่ผ่านมา
แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกู้ชีพเขาก็เลยอยากฝากเรื่องนี้
ให้ถึงคนใช้รถใช้ถนนทุกคนเลยนะถ้าเกิดเห็นรถกู้ชีพคุณหลบเถอะ
เพราะว่านั่นคือภารกิจของเขาที่เขากำลังจะไปช่วยอีกหนึ่งชีวิต
แล้วเราบอกแล้วไงว่าคนที่เขากำลังจะไปช่วยหรือคนที่อยู่ในรถกู้ชีพกู้ภัย
วันใดวันหนึ่งมันอาจจะเป็นญาติหรือเป็นคนที่คุณรักก็ได้